ตอนนี้มีนักสะสมของเก่าที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ได้เปิดบ้านให้กับผู้ที่สนใจทั่วไป
สามารถเข้าชมภาพเก่าหายากของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
ภาพเขาบอกว่ามีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี
แล้วก็บางภาพนั้นมีคนมาเสนอซื้อในราคาหลายหมื่นบาทแต่ว่าไม่ขายค่ะ
นางสาวนิตยาพงษ์อนันต์อายุ สามสิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ สิบหกทับเก้า ถนนสุขจิตในเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์
เปิดบ้านพักเพื่อให้เข้าชมของเก่าสะสมตั้งแต่รุ่นสงครามโลกครั้งที่สอง
แต่ที่สะดุดตาก็คือภาพเก่าหายากของราชวงศ์จักรี
โดยเฉพาะพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศซึ่งมีอยู่กว่า ห้าสิบ รูป
บางพระบรมฉายาลักษณ์เก่ากว่า ห้าสิบ ปี นอกจากนี้ยังมีรูปในกรอบพระบรมฉายาลักษณ์ของราชวงศ์จักรีทั้ง เก้า พระองค์
แขวนอยู่บนผนังบ้านเหนือประตูทางเข้าเพื่อความเป็นสิริมงคล
นางสาวนิตยาพงษ์อนันต์เปิดเผยว่าตัวเองและสามีชอบสะสมของเก่า โดยเฉพาะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งหลายพระฉายลักษณ์หายากใช้เวลาสะสมกว่า สามสิบ ปี มีกลุ่มเพื่อนๆที่ชอบของเก่าตระเวนหาของในตลาดนัดแลกเปลี่ยน
รวมทั้งไปค้นหาที่บ้านผู้สูงอายุที่มีของเก่าเก็บสะสม ทั้งหมดเป็นของที่ผลิตขึ้นในปีที่เกิดเหตุการณ์จริง มีอายุเก่าแก่ตั้งแต่ สามสิบ ปีถึง ห้าสิบ ปี
มีนักท่องเที่ยวบางรายที่มาเยี่ยมชม พร้อมทั้งเสนอราคาซื้อเป็นจำนวนเงินหลายหมื่นบาท แต่ก็ไม่ขาย เพราะเป็นของสะสม เป็นของรักของหวง
ที่สำคัญเป็นความรักที่มีต่อพระมหากษัตริย์ไทย เทิดทูนไว้เหนือเกล้า เป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจ
ปัจจุบันนี้ได้เปิดบ้านพักให้คนทั่วไปได้เข้าชม ทางด้านหน้าเปิดเป็นร้านกาแฟชื่อร้านละมุน เพื่อให้ผู้คนที่มีความสนใจได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
และยังมีภาพอีกกว่าร้อยภาพที่เก็บไว้ในบ้าน เนื่องจากผนังโดยรอบอาคารมีภาพแขวนเต็มไปหมดแล้วค่ะ